คุณผู้ชมคะสืบเนื่องจากการชุมนุมใหญ่ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายน ต่อเนื่องมาจนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน

คือตรงที่ว่ามันไม่ได้มีการประทะกันรุนแรง

ก็คือมีการปักหมุดคณะราชหมุดที่สองลงสนามหลวงใช่ไหมคะ

กรมศิลปากรออกมาแจ้งความเอาผิดแก่นำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมแล้วนะคะ
ในข้อหาที่บุกเข้าไปใช้พื้นที่
แล้วก็ปักหมุดคณะราชหมุดที่สองลงสนามหลวงโดยไม่ได้รับอนุญาต
อันนี้เนี่ยผิดพรบโบราณสถานค่ะ
ส่วนหมุดคณะราชหมุดที่สองปักยังไม่ทันไรนะคะ
ปรากฏว่าล่าสุดไม่อยู่แล้วนะคะ

ซึ่งเรื่องนี้รองพบชนออกมายอมรับแล้วว่า
เจ้าหน้าที่เป็นคนลื้อถอนหมุดออกไปเองนะคะ
ซึ่งหมุดที่ปักกลางสนามหลวงที่กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
เรียกว่าหมุดคณะราชหมุดที่สองเนี่ย
ปักลงเมื่อเวลาหกโมงเช้าในวันที่ยี่สิบกันยายน
เป็นสัญลักษณ์ในกลุ่มที่ผู้ชุมนุมเขาอยากจะเรียกร้องนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่าช่วงเช้าเนี่ยผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปดู

มีการถูกถอดออกไปแล้วก็มีปูนซีเมนเทปิดทับไว้

เป็นคนไปทำการลื้อถอนหมุดออกมาเอง
แล้วก็ส่งมอบหมุดนี้ให้กับพนักงานสอบสวนสนชนะสงครามแล้ว
เอาไว้เป็นหลักฐานในการแจ้งความดำเนินคดี
ตามพรบโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุ
และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ นะคะ
ด้านนายสถาพรเที่ยงธรรมผู้อำนวยการกองโบราณสถานกรมศิลปากร
ก็มาแจ้งความที่สนชนะสงครามด้วยเหมือนกัน
มาเอาผิดกับแก่นำกลุ่มผู้ชุมนุมแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมค่ะ
เนื่องจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยบุกรุกเข้าไปใช้พื้นที่สนามหลวงทำกิจกรรม
แล้วก็ฝังหมุดคณะรัศดรหมุดที่สองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ก็เอาเอกสารการขึ้นทะเบียนสนามหลวงเป็นโบราณสถาน
ภาพการชุมนุมจากสื่อต่างมาประกอบการแจ้งความ
ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดตามมาตราสิบ
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขุดค้นโบราณสถานโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามพรบโบราณสถานที่กล่าวไปเมื่อกี้
ซึ่งความผิดนี้เป็นความผิดตามมาตรา แปดสิบห้า นะคะ
โทษมีจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามแสนบาท

เดี๋ยวจะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนในแพทย์ตูนสิทธิสมวงแก่นำกลุ่มคนเสื้อหลากสี

มาแจ้งความให้ดำเนินคดีต่อนางสาวปนัสยา
สิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้ง
ทนายอานนท์นำพาแล้วก็นายพระฤทธิชิวรักษ์หรือว่าเพนกวิน
ตามความผิดกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
กรณีการประสัยบนเวทีชุมนุม
ถึงสถาบันด้วยถ้อยคำไม่เหมาะสม
ก็มีการนำหลักฐานเอกสารข่าวไฟล์ภาพ
แล้วก็เสียงการปราศัยบนเวทีของทั้งสามคน
ประกอบการแจ้งความด้วยนะคะ
ส่วนทางฝั่งของแก่นำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมค่ะ
เพนกวินออกมาพูดเรื่องหมุดคณะราษฎร

หมุดเนี่ยถูกถอนออกไปเมื่อกลางดึก
ถอดออกได้ก็ปักใหม่ได้
หมุดไม่ได้ปักแค่ในสนามหลวง
แต่ปักอยู่ในใจของทุกคนแล้ว
แล้วก็บอกด้วยว่าจะมีการแจกไฟล์แบบหมุดคณะราษฎร สองห้าหก
เพื่อให้ประชาชนเอาไปปักกันให้ทั่วทั้งกรุงค่ะ